อีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน
คือที่โคราชจังหวัดนครราชศรีมา
คุณผู้ชมครับฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยงเดียวค่ะ
กลางบ้านของประชาชนปรากฏว่าไฟไหม้วอดทั้งหลังเลยนะคะ
นี่คือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
จุดนี้ที่เกิดเพลิงไหม้นะคะเป็นบ้านไม้
ลักษณะคือชั้นเดียวยกสูงนะคะในพื้นที่ตำบลไทยสามัคคี
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
หลังจากที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่รีบนำรถดับเพลิงเร่งไปฉีดน้ำ
แต่ก็ไม่ทันการนะคะเพราะว่าไฟเนี่ยไหม้อย่างรวดเร็วค่ะ
จนเสียหายทั้งหลังส่งผลให้ทรัพย์สินภายในบ้าน
รวมถึงเงินสดที่สองสามีภรรยาเขาเก็บไว้ในบ้านเนี่ย
เจ็ดหมื่นบาทก็ถูกเผาวอดไปด้วยนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
ขณะเกิดเหตุฝนตกโปรยปลายลงมา
กำลังเก็บของรอบบ้านเพื่อหลบฝน
จู่เกิดฟ้าผ่าดังเปรี้ยงลงหลังคาบ้าน
เสียงดังสนั่นหวั่นไหวจากนั้นก็เกิดประกายไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
ก็เลยพากันวิ่งหนีตายออกมาจากตัวบ้านได้ทัน

เบื้องต้นเจ้าของบ้านคาดว่าความเสียหายเนี่ย

นี่คือสองสามีภรรยาเจ้าของบ้าน
กอดคอกันร้องไห้แบบนี้ค่ะ